นอกจากความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆจากประชาชนแล้วนะครับ
องค์กรที่ทำงานในด้านเพศหญิงก็ได้ออกมาแสดงทัศนะ
ถึงประเด็นที่ว่าหากอาชีพโสพินีไทย
ถูกรับรองให้ถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงผลที่จะตามมา
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณสุดปรีดามหายศครับ
คนทุกคนเนี่ยกำลังมองว่า โสเภณีมีเซ็กไม่เหมือนตัวเอง
ของตัวเองเป็นเซ็กที่สะอาดแต่โสเภณีเป็นเซ็กที่สกปรก
เซ็กของคุณเป็นเซ็กที่อยู่ในบ้านใช่ไหมถูกกฎหมายเนาะ
แต่เซ็กของโสเภณีเนี่ยอยู่ในโรงแรมหรืออยู่ในที่ทำงาน
กลับกลายเป็นเซ็กที่ผิดกฎหมาย แต่อันเดียวกันเลย
ความคิดเห็นของจันทวิภาอภิสุข ซึ่งทำงานด้านการส่งเสริมและเรียกร้องโอกาส
ให้กับพนักงานบริการมานานหลายสิบปี ได้สะท้อนให้เห็นว่า
ผู้หญิงที่ทำงานให้บริการทางเพศยังคงไม่ได้รับความเท่าเทียม
และความยุติธรรมจากการตัดสินของสังคม
แนวคิดของการผลักดันให้อาชีพบริการทางเพศ
เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายมีมาอย่างยาวนาน
แต่ก็ไม่เคยได้รับการดำเนินการให้เป็นผลสำริด

หากการทำให้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
จะช่วยป้องกันการถูกแสวงหาผลประโยชน์
ที่ไม่ชอบธรรมจากการค้าประเวณี
ถ้าเผื่อมันมันถูกกฎหมายเนาะ

แสงไฟจากผู้สื่อข่าว
แล้วก็กระดาษที่ปลิวว่อนอยู่บนพื้น

ก็ใช้เป็นหลักฐานที่เขาถูกแสวงผลประโยชน์ได้
นอกจากนั้นเนี่ย รายชื่อต่าง
ที่บอกว่าเขาจ่ายเงินนอกระบบไป

ความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้

ผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลก็กล่าวว่า
กรณีดังกล่าวนั้นสามารถมองได้สองแง่มุม
โดยมองว่ากลุ่มผู้ให้บริการทางเพศ
ก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับคนทั่วไป
ที่ต้องได้รับการคุ้มครองและได้สิทธิประโยชน์
แต่ยังคงห่วงว่าหากอาชีพบริการทางเพศ
เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นำไปสู่ช่องทางการหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการขายบริการ
ซึ่งนั่นอาจทำให้ผู้ขายบริการทางเพศ
จะตกเป็นเหยื่อซ้ำสองของกลุ่มผู้มีอิทธิพลอีกหรือไม่
อีกมุมหนึ่งผมก็ห่วงว่า มันจะมันจะเป็นช่องทางที่ทำให้ กรณีของนาตาลีเห็นชัด
ว่ามันมีการรับสวยรับอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้มันจะมีปัญหาไหมในในเรื่องการทำให้เกิดช่องทางเหล่านี้

หรือว่าสังคมไทยเองเนี่ยเราต้องพยายามทำให้สังคมไทยเข้าใจ
ว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งของในสังคม
เพราะฉะนั้นบางทีสังคมไทยเองก็ยังไม่เข้าใจยัง
มองว่าผู้หญิงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่
เขาเรียกว่าอะไร เหมือน
เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยสังคมไม่ยอมรับ
เปลี่ยน
ผลักดันให้อาชีพให้บริการทางเพศถูกกฎหมายนั้น

เพื่อแก้ไขปัญหาการแสวงหาประโยชน์อันมิชอบ
จากการค้าบริการทางเพศเท่านั้น

อาจต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณาถึง

และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน